ไปกันที่บ้านหลังนี้ก่อนครับบ้านเลขที่สามสิบสองทับหนึ่ง
หมู่แปดตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
มีที่นงที่นอนอยู่ตรงนี้แต่คุณเห็นไหมว่างูมันอยู่ตรงไหน
ข้างบนเล ยบนคือเล ย อยู่ข้างบน เพราะ ฉะนั้นเวลาคุณนอนหงายแล้วคุณลืมตาขึ้นมาปั๊บ
คุณจะเจองูจ้าเอ๋อยู่บนคือ โอ้โหคุณคะ สวัสดี morning ตื่นเช้ามาลืมตาปั๊บเอ้าคุณงู ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์ Good morning Good morning
แล้วงูทำอย่างนี้ ยังไง งูทำยังไงคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นอ้าวน้องใบตองทำให้ดูหน่อยว่าทำยังไง

เพราะงูมันก็แข็งแรงนะตัวมันก็ยาวเหมือนกันแล้วดูสิมัน
งูที่ดุร้ายอยู่เหมือนกันนะครับเจ้าตัวนี้ ใช่เจ้างู ตาจ้องเขม็งเลยอะ
หลามขนาดยักษ์เลยแหละต้องบอกให้ประมาณสักสองเมตรผมว่าก็ใหญ่แล้วนะ
ไปดูในช่วงของการยื้อยุดฉุดกระชากกันหน่อยว่ากว่าจะเอามันออกมาได้
มันยากเย็นขนาดไหน
ในช่วงเวลาที่กำลังดึงมาก็เปิดเพลงนี้ไปด้วย
จะได้ให้จังหวะในการช่วยแบบว่าจับงู
คือข้างบนน่ะ เนาะ ค่ะ ใช่ คือ ต่างๆเนี่ยนะ แล้วมันก็แข็งแรงอีกด้วยในช่วงระหว่างนั้นก็ลองถามพี่เจ้าของบ้านเอ๊ะไปเจอกันยังไงอย่างที่เรา
เดาเอาไว้หรือเปล่าซึ่งคุณพี่ทองคำ
คงเจริญเจ้าของบ้านก็เล่าในลักษณะ
คล้ายกันในจังหวะของการเจองู
ลองฟังจากปากของพี่เจ้าของบ้านแกดูครับ

นี่ ปิดแทบไม่ทันเลยทีเดียวเชียว

พี่เขาเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเขาเป็นคนที่หลับลึก
พอหลับแล้วก็หลับยาวไม่รู้เรื่องแล้ว
อันตรายมากเลย
ทีนี้น่ะพองูมันมาตอนไหนก็ไม่รู้ก็คิดเดาเอาล่ะ
ว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนกับงูไปเรียบร้อยแล้ว

อืมผมก็ไม่กล้าพูด

ตื่นมาแล้วนอนกับงูอยู่
งูอยู่ในบ้านอยู่กับเราทั้งคืน
บางทีเขาจินตนาการไปเยอะกว่านี้คืออะไรรู้ไหม

แต่พี่เขาหลับลึกจนไม่รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
แต่งูมันก็เลื้อยเบานะ

ไม่เป็นไรนึกว่าขาใครไม่รู้มาพาดคอ

ตื่นเช้ามาน้องใบตองทำไง

เราก็อ๋ออรุณสวัสดิ์เจ้างู